เพื่อหาเงินมาเป็นค่าเล่าเรียนให้กับลูกทั้งสองคน

ติดตามกับช่วงคนสู้ชีวิต
บางวันเริ่มเหลือเงินสามร้อย
ก็ไปยืมเงินเพื่อนมาสักห้าร้อย

ติดหนี้เขาแบบสาหัสสากันเลยค่ะ
ช่วงนั้นติดเป็นแสนเลยอะ
ทีแรกก็ขายของขายไม่ค่อยดี

เป็นเด็กติดรถส่งของอะค่ะ หมอบอกว่าหัวใจล้มเหลว เขาเสียเพราะอะไรคุณแม่
ก็หลังจากนั้นประมาณสามเดือนเท่าแก่ก็บอกว่าต้อง
ค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ค่ะ ถามว่าแคบไหมมันก็พออยู่ได้สำหรับอย่างเรา อย่างค่าห้อง
บางเดือนก็ไม่มีก็ไปผ่อนเขา

จ่ายวันละร้อยก็ได้อาทิตย์ละห้าร้อยก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ให้หมดภายในหนึ่งเดือน
ชื่อน้องนิวค่ะเขามีโรคประจำตัว
เป็นทาลัสซีเมียขั้นที่สามต้องให้เลือดทุกเดือน
ถ้าไม่ให้เลือดก็จะเหนื่อยเดินไม่ไหวอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าโรคนี้ไม่มีตัวยารักษาต้องรักษาตามอาการอย่างเดียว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
วิวอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องทำใจ
ที่ลูกเป็นหนักก็คือเราไม่มีเงินพาเขาไปหา

เขาก็จะหงายหลังล้มตึงล้มตึงแบบตอนนั้นสาหัสมาก
ก็พอดีแม่ค้าขายตามสั่งเขาเห็นว่าทำไมปล่อยลูกเป็นไงก็
เราก็บอกกับเขาตรงเลยว่าเราไม่มีเงินพาลูกไปหาหมอ
เขาก็เลยให้เงินมาสองพันก็ให้พาลูกไปหาหมอ
ก็ไปเห็นเขาขายแล้วดูว่าเขาขายดี
ก็เลยลองเริ่มมาหัดทำก็ลองขายดูก็โอเค
เราขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ ก็

เข้าบ้านก็ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วแต่ว่า
ขายดีไม่ดีบางวันก็สามทุ่มก็มี

ขายไม่หมดก็คือต้องทิ้งเพราะว่าข้าวทอดมันเก็บไม่ได้ค่ะ
ก็เสียดายแต่ก็ต้องทิ้งเพราะว่าถ้าเราขายไปมันก็จะเสียเดียว
ถ้าลูกค้ากินแล้วท้องเสียอะไรอย่างนี้มันก็จะมีปัญหาอีก

ขายไก่ทอดไก่เขย่าให้เด็กหน้าโรงเรียน
จะไปประมาณบ่ายสองโมงสองโมงครึ่งค่ะ

ก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทต่อวัน
ก็ให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อข้าวให้ลูกกิน
เราก็ต้องเก็บไว้จ่ายค่าห้องค่ะ
เสื้อผ้าชุดนักเรียนช่วงเปิดเทอมเราไปผ่อนเอา
ที่แรกให้เขาวันละร้อยเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรฉันเอาสามสิบบาทพอสงสารเธอ

ผ่อนเหลือค้างอยู่ประมาณสามร้อยนี่แหละ
เขาบอกว่าไม่ต้องเอามาให้แล้วนะฉันยกให้
เอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
อย่างของลูกชายอย่างนี้เราก็ผ่อนวันละยี่สิบ
ของลูกสาวสามสิบผ่อนไปเรื่อยๆ
วันไหนไม่มีไม่ขายของก็ไม่ต้องจ่ายอย่างนี้ค่ะ
ลำบากมากยิ่งติดโควิดยิ่งลำบาก

ติดหนี้เขาแบบสาหัสสากันเลยค่ะ

เลยอะ
ตอนนี้ก็ปลดหนี้ไปแล้วได้ครึ่งหนึ่ง

หมื่นได้ เป็นหนี้นอกระบบใช่ไหม ใช่

แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจไปกู้หนี้นอกระบบ
ก็มันไม่มีให้ลูกกิน
อยากให้เขามีชีวิตที่ดีอนาคตที่ดี

เขาอยากเป็นครูสอนนาตสินค่ะ
เราก็เลยบอกว่าจบแค่มสามได้ไหมแม่
ไม่รู้แม่จะมีปัญญาส่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เคยคิดนะอยากจะมีเงินทุนไว้ให้เขาฝาก
ให้เขาไว้เรียนระดับมหาลัย

ทุกวันนี้ก็ให้พยายามให้เขาเก็บเอาไปฝาก

ต้องสู้ต่อไปค่ะ อดทนทนทนให้ถึงที่สุดค่ะ
สู้นะคะคุณแม่เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่สายชน
แล้วก็ขอให้น้องแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะอุดหนุนยำแหนมลูกชิ้นทอด

สามารถไปอุดหนุนกันได้นะคะ คุณแม่ขายอยู่ที่พระรามสองซอยสิบเอ็ดนะคะ คุณแม่ก็จะเข็นรถเข็นขายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะใครผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้ทีมงานเราบอกว่ายำแหนมของคุณแม่ครับ